อืม รู้สึกยังไงรู้สึกยังไงบ้างพอได้เห็น เอ่อ

เราไม่รู้ว่าเดี๋ยวมันจะมีอะไรออกมาอีก
หรืออะไรยังไงก็ตามมันไม่เกี่ยวกับหอมแล้ว หอมอืม
ปล่อยแล้วก็วางทุกอย่างเอาไว้หมดแล้ว

ไม่มีรู้สึกขัดไม่ไม่มี อะไรค่ะ ก็คือไม่เกี่ยวกับเรา ค่ะเออ อา อา ๆ ๆๆมันมีบทสัมภาษณ์หลายอันที่เหมือนจะไม่ค่อยตรงกันในเรื่องของ ช่วง เวลาหรือเรื่องอะไร มี เรื่องไหนที่เราอยากจะ ชี้แจง

เพราะสำหรับหอมเนี่ย การที่คนเรามันมันแยกจากกันโอเคมันมีหลายเหตุผล
มาก แต่ทั้งหมดหลายเหตุผลหอมรวมให้อยู่ในประโยคเดียว

วันแรกหลังจากที่กลับจากต่างประเทศ หอมก็ต้องการบอกกับสื่อว่าเราแยกกันแล้วนะ
เพราะไม่มีใครรู้ทุกคนทุกคนยังถามหอมอยู่เลยทำไมซันไม่ไปต่างประเทศด้วย
ถามว่าหอมอึดอัดไหมเวลาเจอแล้วคนต้องมาถามว่าซันไปไหน
เพราะเราก็รู้อยู่ว่าเราเราแยกกันแล้วแต่หอมไม่มีโอกาสได้พูด
ถามว่าหอมจะพูดไหมหอมต้องพูดอยู่แล้วหอมเป็นดารา หอมใช้ชีวิตอย่างคนธรรมดาได้เหรอ
ที่แบบว่าฉันไม่พูดแล้วทุกคนก็บอกแค่คนสนิทมันมันคงไม่ได้หอมต้องเจอคนอีกตั้งมากมาย
แล้วคือวันแรกที่มีอีเวนต์คืองานแถลงข่าว เอ่อแถลงผังช่องวัน
ไม่ใช่วันที่หอมแถลงข่าวนะคะหอมไม่ได้มาแถลงข่าวหอมหอมไม่มีสิทธิ์เลือกวัน
ช่องวัน คือหอมเนี่ยทำทำงานให้เขา แล้ววันนั้นหอมต้องเจอนักข่าว
เดินหนีนักข่าวได้ไหมอะเดินดิเธอเธอให้ฉันเดินหนีได้ไหมอะ
หนึ่งหอมเดินหนีไม่เคยเดินหนีนักข่าว
สอง เป็นความตั้งใจของหอมที่จะบอกให้ทุกคนรับทราบว่าเรา
ไม่ได้ไปต่อ แต่หอมไม่เคยขยี้เลยว่าเราเนี่ยแยกกันเพราะอะไร
ไม่จำเป็นจะต้องมานั่งอธิบายให้ประชาชนรู้ว่าเธอเราเลิกกันเพราะอันนี้นะ

ไม่อะค่ะตลอดระยะเวลาเกือบสามปี
เรารู้กันอยู่สองคนอยู่แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นระหว่างทาง

หอมว่าคำว่าเราไม่ใช่ซึ่งกันและกัน
จริงๆมันเพียงพอที่ประชาชนจะรับทราบแล้ว
แต่ในกรณีถ้าซันอยากจะขยายความว่า
อยากจะให้ทุกคนรู้ว่าเราเลิกกันเพราะอะไรข้อนั้นข้อนี้

การที่ซันหยิบมาหนึ่งข้อก็ไม่ผิด

ไม่จำเป็นต้องไปนั่งอธิบายให้ใครรู้

สิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตเขาอาจจะได้รับผลกระทบอะไร มากมายก็ก็แล้วแต่
แต่หอมตัดสินใจเดินออกมาแล้ว
แล้วบอกแค่ทุกคนให้รับทราบว่าเราไม่ได้ไปต่อ
แค่นั้นนี่คือสิ่งที่ทุกคนรับรู้

แล้วสำหรับเรา แต่มันถูกจับตามองในเรื่องของ
ที่มันถูกพาดพิงออกมาด้วย แล้วเขาก็ให้สัมภาษณ์ว่า
มีการเคลียร์กันในเรื่องนี้ทั้งที่ความสัมพันธ์มัน
ก็ไม่ใช่เรื่องที่จะต้องออกมาบอก ให้คนอื่นรับรู้จากปากหอม
อย่างที่หอมบอกว่าด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม

แล้วเราก็ก็แยกกัน
เลิกกันด้วยสาเหตุอะไร
ก็ก็ไม่จำเป็นต้องมานั่งบอกใครอะค่ะ ถ้า
ทีนี้ ไอการขุดคุยเรื่องประเด็นมือที่สาม

มันเป็นหน้าที่ของเขาที่จะจัดการกับการสัมภาษณ์

หอมไม่สามารถจะต้องมานั่งตามรับผิดชอบกับทุกคนได้
บางทีคุณก็ก็ผ่านไปก็ได้อะ
มัน ไม่ไม่รู้ดิ
เรารู้สึกว่า เราไม่อยากวนกลับมาที่เดิมอีกแล้ว
เดี๋ยวพอมันมีปัญหาใหม่เกิดขึ้น
เพราะหอมรู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องของหอม
หอมไม่ได้มานั่งขอความเห็นใจจากประชาชนว่า

เลิกกันแล้วต่อไปเจอหน้าไม่ต้องถาม

แปลว่าณวันนี้คือเราไม่ได้เคยเข้าไปก้าวก่ายใน

วันนี้เลิกกันแล้วเขาจะมีใครจะไปคบกับใครนั่นคือสิทธิ์ของเขา

ถ้าหอมรู้สึกว่าหอมยังอยากอยู่ตรงนั้นอยู่หอมจะไปทิ้งเขาทำไมอะ

แยกจากกัน ค่ะ กับน้องผู้หญิงที่เป็นข่าวกับซันนะคะเรา
เชื่อไหมคะว่าเขาไม่ได้มีอะไร
ซึ่งพิเศษหรือว่าเป็นตัวแปร
มันก็จะวนไปที่คำตอบเดิมว่า ว่า
คือ จะพูดยังไงดีให้ให้ให้ให้รู้สึกว่ามัน soft ไม่มีประเด็นต่อ
เพราะว่า เราว่า มันไม่ต้องอธิบายให้ทุกคนเข้าใจไปซะทุกเรื่อง

อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเลิกกันแค่นั้นเอง

ก็ต่างคนต่างไปทำหน้าที่เขาเองเขาก็ต้องมีหน้าที่
ที่เขาจะต้องเดินไปในเส้นทางนี้คือก็ทุกคนต้องมีทางเดินอะนะ
ก็คือให้เขาได้มีทางเดินของเขาต่างคนต่างทำงาน
ต่างคนต่างมีชีวิตที่ตัวเองเป็นคนเลือก
เราก็เลือกของเราแล้วว่าเราจะมาทางนี้
ตัวเขาเองเขาก็เลือกวิถีของเขาแล้วฉะนั้น
หอมก็อยากให้ตอนนี้สังคมปล่อยวางกับเรื่องนี้ได้แล้วมันนานเกินไปแล้ว
ให้เขามีทางเดินของเขา ให้เขาได้ใช้ชีวิตของเขาในสิ่งที่เขาเลือก
และเราเองก็ได้ใช้ชีวิตในสิ่งที่เราเลือก
ถ้านะวันนี้ยังรักกันยังอยากเป็นกำลังใจให้หอม
ให้หอมเดินไปข้างหน้าดีกว่าค่ะอย่าดึงหอมกลับมาอีกเลย
แต่หอมก็ไม่ขอแสดงความคิดเห็นเรื่องอะไร ที่เกี่ยวกับเขาอีกนะคะ
เพราะถ้าหอมเอาตัวเองไปผูกอีกมันก็ยังอยู่อีก
ณวันนี้มันมันเหมือนกับ คนส่งพัสดุมาถึงเราอะ
ถึงเรามีคนส่งพัสดุมาแล้วเคาะประตูหน้าบ้าน

โอกาสการร่วมงานกันมันมันค่อนข้างยาก
เพราะเราไม่ได้มีโคจรมาเจอกันอยู่แล้วค่ะ
ฉะนั้นโอกาสการมาเจอกันเป็นเรื่องยาก
ดูความจำเป็นของงานและความเหมาะสมของเวลา ถ้าณเวลานี้หอมบอกว่ามันยังเร็วเกินไป
ยังเร็วเกินไปนิดหมายว่าทำใจไม่ได้
ดูความจำเป็นของงานดีกว่าว่ามันมีความเหมาะสมที่จะต้องร่วมงานกันขนาดนั้นเลย
โดยทั่วไปไม่ไม่ค่อยมีงานมาร่วมกันอยู่แล้วค่ะ
เวลางานร่วมกันคือเวลาออกงานคือเขามาในฐานะแฟนหอม

ฉะนั้นโอกาสที่มันจะมาร่วมงานกันไปในฐานะอะไรอะ
คนรักเก่ามาร่วมงานกันอะไรมันไม่มีงานอีเวนต์แบบนั้นนะคะ
ฉะนั้นมันเลยเป็นเรื่องยากก็เลยไม่ไม่อยากตอบอะไรที่มันเป็นเรื่องของอนาคตมากขนาดนั้น
ความรู้สึกกับผู้ชายคนนี้ตอนนี้

นักข่าวจะเอาอะไรนักข่าวจะเอาอะไร

สึกตอนนี้เหรอคะ

เราก็เป็นดาราคนหนึ่งต่างคนต่างทำงานค่ะ

นะ

เออมันไม่ใช่เรื่องความเข็ดหรือไม่เข็ด
แค่รู้สึกว่าวันนี้ค้นพบความสุขบางอย่างแล้วจาก ลูก อ่า
แล้วที่ผ่านมาในอดีตอะหอมอาจจะเป็นคนที่ไขว่คว้าหาความรัก

แต่ณวันนี้หอมมานั่งทบทวนดูแล้วหอมมีอะไรบกพร่อง
หอมเป็นคนที่หาเงินเก่งมากนะคะหอมเป็นผู้หญิงทำงาน

เออ คือฉันไม่เคยขอเงินเธอ
แล้วก็หอมเป็นคนที่ซื่อสัตย์มาก

หอมรู้สึกว่าเฮ้ยฉันมีดีพอที่ฉันจะเป็นฝ่ายเลือกคนที่เข้ามาในชีวิต

ตลอดระยะเวลาซันไม่เคย
ไม่เคยทำตัวเป็นแมงดา

เพราะว่าคนโฟกัสที่ของขวัญวันเกิด อืม
แต่ของขวัญวันเกิดหอมให้แค่ปีหนึ่งครั้งเดียว
ในขณะที่ซันจะมีของขวัญวาเลนไทน์
มีนู่นมีนี่ของเขามาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็เราไม่เคยเป็นเงินเปย์ทองอะไรค่ะ
เขาเพราะว่าหอมต้องการแฟนหอมไม่ได้อยากได้แมงดามาเป็นคู่ชีวิต

แผลปลาสลิดเหรอ ยังก่อน

ก็นิดนึงไม่ ยังไม่รู้ใจตัวเองอ่าฮะ
แต่รู้ว่าตอนนี้มีความสุขดีแล้ว ค่ะ เออเออ โอเคครับค่ะ